คุณผู้ชมหลายคนชอบพูดนะคะว่าทุกวันนี้เราเป็นสังคมก้มหน้า ไม่อยากที่จะให้เดินไปเดินถนนเดินอะไรแล้วก้มหน้าเล่นโทรศัพท์หนึ่งเลย คุณมองไม่เห็นทางอาจจะไปชนใครเข้า
เดินชนประตูเป็นมาแล้วเหมือนกัน ชนปั้ง ใช่ไหม
ชนคานกล้องก็เคยมาแล้วเหมือนกันเพราะไอ้ก้มหน้าเนี่ยค่ะ
บางคนก็ชะล่าใจเอาขึ้นรถก่อนค่อยก้มก็ได้ ไม่ได้นะคุณผู้ชมที่ปทุมธานีมีผู้ชายคนหนึ่งคิดแบบนี้แหละค่ะ
ขึ้นไปแต่มันเป็นรถกระบะแล้วเขาไม่ได้ขึ้นในรถขึ้นด้านหลังรถกระบะที่มันบรรทุกรังไว้สูงมาก
กระบะเขาชอบบรรทุกสูงไง นั่งบนสุดเลยหันหลังรับลมไงคุณแล้วก็นั่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือ แล้วอยู่บนรังนั้นอีก
ไม่ทันมองว่ารถกระบะมันขับผ่านทางที่มันมีคานเหล็กอะเขาจำกัดความสูงไว้ที่ สองจุดห้า เมตรอะค่ะ น่ากลัว
แล้วคุณคิดว่าฟาดเข้าที่ไหนอะนี่
เข้าหลังหัวเต็มฟาดเขาน็อกลงมาอยู่ที่พื้น
เลือดออกหูไม่ได้สติเลยนะคะ

กู้ภัยเขาได้รับแจ้งมานะคะว่ามีคนได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะกระแทกเหล็กกั้นความสูงร่วงลงมาจากรถกระบะ

จำกัดความสูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร แล้วคุณดูสิ่งที่เขาบรรทุกสิ

มันคือไอ้ตัวของน่ะพอดี

กระบะข้างในมันนั่งได้แค่ที่นั่งข้างคนขับแล้วก็แคบข้างหลังนิดเดียว
แต่จริงมันก็ผิดนะขึ้นไปนั่งแบบนั้นไม่ได้

จริงบรรทุกของสูงเกินก็ผิดนะคะ
ไม่มีผ้าคลุมไม่มีตัวล็อกก็ผิดทั้งนั้นนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนั้นเป็นถนนสีขาว
หน้าโรงเรียนสังอ่ำวิทยาที่ตำบลคลองสอง
ผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายเจตพลแซ่นิ่มอายุสิบแปดปีค่ะ

เลือดไหลออกจากหูทั้งสองข้างไม่ได้สติ
กู้ภัยเขาประถมพยาบาลเสร็จก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนส่วนบุคคลค่ะ
อยู่ในความครอบครองของวัดพระธรรมกาย
เป็นถนนตามโครงการถนนสีขาวของวัด
ก็จะห้ามให้รถที่มีขนาดสูงเกินกว่าสองเมตรครึ่งเนี่ยสัญจรไปมา
ซึ่งตลอดเส้นทางในความยาวหนึ่งกิโลเมตรกว่าเนี่ยนะ
มีป้อมยามของทางวัดตั้งจุดประจำอยู่ทั้งทางเข้าแล้วก็ออก
เพื่อคอยตรวจราแล้วก็เตือนรถที่สูงเกินกว่าสองเมตรครึ่งนี่แหละ
เราเลยไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้
เขาบอกเขาเห็นรถกระบะคันนี้วิ่งมา
มีรถกระบะคันหนึ่งก็คือคันเกิดเหตุเนี่ยนะคะวิ่งมาแล้วก็มีนายเจตพลซึ่งเป็นคนเจ็บอะค่ะ
นั่งซ้อนอยู่ไม่ใช่นั่งซ้อนเนี่ยนั่งอยู่ข้างบนหลังที่บรรทุก
นี่คานทำให้คุณผู้ชมดูข้างหน้าเราแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเหตุการณ์จะเกิดตรงนี้แหละ
รถกระบะวิ่งมานายเจตพลก็นั่งอยู่รถเนี่ยวิ่งหน้ามาแต่เขาหันหลังเนี่ยค่ะแล้วก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ ตัวรถน่ะ เต็ม
ตัวรถน่ะมันพ้นแต่ตัวเขาอะค่ะเต็มเต็มเลยอย่างที่คุณเขมมาสอนบอกฟาดเข้าไปปั้ง
แล้วคุณคิดว่าความเร็วรถที่วิ่งเท่าไหร่อะโอ้โหเนี่ยร่วงลงมาแบบนี้กระแทกทั้งหลังหน้าก็ทิ่มลงมาค่ะ
เลือดออกหูนี่อันตรายมากเลยนะสองข้างเลยแล้วก็แน่นิ่งไปเลยหมดสติไปเลยนะคะ
เขาบอกถนนเส้นนี้เนี่ยมันมีการติดป้ายแบบนี้ติดตั้งคานเหล็กที่ห้ามลดความสูงเกิน สองจุดห้า เมตรมานานมากแล้ว
แล้วตัวเขาเองนี่แหละจะเป็นคนคอยเป่านกหวีดคอยเตือนถ้าเห็นดูทรงแล้วว่ารถคันนี้ผ่านไปไม่ได้แน่
ก็จะเป่าปี๊ดปี๊ดปี๊ดให้หยุดให้เบี่ยงให้แบบทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผ่านเลยแต่บางคันฟังบางคันไม่ฟังแต่กรณีนี้เนี่ย เขาไม่ ไม่ไม่ทันเห็น แล้วก็พอเตือนแล้วเนี่ยก็ไม่ฟังด้วย
ถ้าไม่บังคับไว้เมื่อไหร่รถป่านนี้ถนนพัง
ลาดยาง อืมพี่ นอกจากนอกจากคนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้รถคันอื่นๆเกิดไหมเกิดเรื่องแบบนี้ไหม เยอะเลยเหรอ มีเยอะ ชนหลักล้มเลยเห็นไหมชนคานปุ๊บเนี่ยคาน
ฟาดไปหลักกันล้มเลย อ๋อก็มีรถที่เกินก็เข้ามาด้วย ประมาณเรากันไว้อยู่แล้ว

หน้าบอกปล่อยเลย ปล่อยเลยเดี๋ยวประกันลงมาเคลม
วอเรียกศูนย์มงคลเรียกหัวหน้าเขามาจัดการ

เขาก็บอกว่าต่อไปนี้เขาก็จะพยายามปฏิบัติหน้าที่ให้เข้มงวดมากขึ้นไปกว่านี้อีก

แล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนให้ความร่วมมือด้วย

ส่วนรถกระบะคุณต้องดูด้วยนะคะ
ถ้าคุณจะบรรทุกของสูงขนาดนั้นคนต้องไม่นั่งอยู่ข้างบน

ไม่รู้ว่านายเจตพลขึ้นไปนั่งบนนั้น

โอ้โห น่ากลัวเนอะบางทีแบบ
มันถึงตายอะตรงนี้มันอันตรายมาก